นะคะเราไปดูเรื่องราวของคนดีกันหน่อยนะคะ

อายุ ยี่สิบสี่ ปีเขาทำดีคุณ
เขาเคยทำเกี่ยวกับของมูลนิธิเป็นจิตอาสา

ผันตัวมารับส่งคนชะลาคนพิการ

เพราะบอกว่าอยากทำดีถวายในหลวง

ก็ทำงานจิตอาสานะ เก่งจริง จริง

ไม่ใช่แค่พักกลางวันตอนเช้าก็ไป

นี่นะก็คือนายเอกวีดีเสมอนะคะ
เป็นพนักงานบริษัทโฆษณาแห่งหนึ่งที่เชียงใหม่
ก็ใช้รถเก๋งส่วนตัวของตัวเองนี่แหละค่ะ

บอกว่ารับส่งเด็กคนชะลาผู้พิการผู้ป่วย
ไม่สะดวกในการเดินทางไปโรงพยาบาล

ดีจังเลยคือชื่อนี้สมกับนามสกุลเลย
ดีเสมอดีเสมอดีตลอดเวลา
ก็รับบริการส่งให้กับ
ผู้ป่วยไปโรงพยาบาลฟรีนะคะ
ซึ่งก็อยู่ในพื้นที่อำเภอเมือง

ใครเห็นก็ทราบข้อมูลไงก็เริ่มมีการแชร์กันในโลกโซเชียล
แล้วก็มีผู้สื่อข่าวนะคะไปถามว่าอะไรยังไงทำไมถึงได้มาทำ
นายเอกวีก็เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนหน้านี้เป็นอาสาสมัครอยู่ที่มูลนิธิกู้ภัยรวมใจเชียงใหม่
แม้ว่าจะลาออกแล้วเพราะว่าต้องไปดูแลครอบครัวและภรรยาที่เพิ่งจะคลอดลูก
แต่ก็ยังคงมีชื่ออยู่ในกลุ่มไลน์แจ้งภัยนะ
พอทราบแบบนี้ก็เลยอยากจะช่วยเหลือสังคมเพื่อที่จะถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ก็เลยเกิดแรงบันดาลใจค่ะว่าจะไปเป็นแท็กซี่รับคนป่วยฟรีแล้วกัน
ก็ใช้เวลาว่างในช่วงแปดโมงเช้าแล้วก็ช่วงเที่ยงจนถึงบ่ายโมงค่ะ
ในการบริการส่วนนี้โดยเริ่มจากการโพสต์ลงเฟซบุ๊คส่วนตัวก่อน
จากนั้นก็มีคนติดต่อมาเรื่อยแบบนี้แหละ
ครับเป็นคนดีที่น่าชื่นชมนะฮะ